ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของสบายดีหรือเปล่านะคะเราจะพาไปพูดคุยกับพี่ต้อมเรนโบค่ะ
หายไปนานมากพี่แฟนบนคิดถึงกันใหญ่เลยนะคะได้ข่าวว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะ
รายละเอียดเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีหรือเปล่าค่ะ
โอ้โหยุคนั้นไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ คนนี้เลยค่ะ พี่ต้อมเรนโบว์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีมาก

การเป็นนักร้องจับไมค์ร้องเพลงเนี่ยค่ะ

ร้องเพลงมาตลอดเลยค่ะ ซึ่งเพลงยอดฮิตติดชาร์ต ครับตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบ ครับ

หากมีใคร คนนั้น เทสดูนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้
เกือบหลุดค่ะ แต่ จะบอกว่าเป็นโลโก้มากถ้า ขึ้นเพลงนี้ขึ้นมาเกือบ หลุด ครับ
ถ้าร้องคาราโอเกะเนี่ยนึกถึงหน้าพี่ต้อมเลย แน่นอน
กระแสฟีเวอร์ของเพลงนั้นในยุคนั้นเป็นไงบ้างคะเพลงนี้
ถ้าไปเล่นในที่ โรงหนัง สมัยก่อนจะมีโรงหนัง ค่ะ
ประตูพังเข้ามา คือคนแออัดมาก
อัดมา ข้างในก็เยอะแล้วนะ คือแบบ คือคนอยากดูมาก
เปิดม่านก็จะมีม่านเปิด ม่านออกมาคือ ค่ะ

นี้พุ่งเข้ามา วันนั้นแหละ

โอ้โห ข้างหลังด้วยเอ้า ด้านข้างนี้ด้วยอ้าวดังๆเลยนะครับ นี่ด้านนี้ด้วยเอ้า

ก็พี่ต้อมหายไปฝรั่งเศส สิบเอ็ด ปี อ่า
Bonjour, comment allez-vous? Oui, ça va bien. ทำไมถึงได้ไปฝรั่งเศส?

คือแต่งงานกับลูกครึ่ง

ตอนหลังพอไปอยู่นู่นก็เริ่มหาช่องทาง
ไม่ใช่หาช่องทางอยู่ดีๆมันก็มีงานเข้ามาเยอะแยะเยอะแยะ
ก็เริ่มมีงานวัดที่ปารีส
เริ่มมีงานวัดที่เยอรมันสวิสแลนด์
ค่ะแต่ว่าตอนนี้พี่ต้อมกลับมาแล้ว

ซึ่งเป็นการรวมดาว สิบแปด กรัตยุคนั้นเลย

เป็นไงบ้างคะความรู้สึกมันแบบเฟี้ยวฟ้าวไหมพี่?
ได้มาเจอเพื่อนร้องเพลง

เอาสิบแปดกะรัตสักร่วมกันดีไหม

จับเลยก็เลยสร้าง คอนเสิร์ตนี้ขึ้นมา

ก็ยังสามารถที่จะซื้อบัตรไปดูกันได้
แล้วก็ที่ง่ายๆที่สุดคือเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลย ค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ต้อมเรนโบว์มากเลยนะคะ

บันเทิงไทยรัฐก็ฝากของที่ระลึกจากไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะ

ถ้าหนูอยากจะขอพี่ต้อมร้องสดให้ฟังสักหน่อยได้ไหมคะก่อนไป
หากมีใครคนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยน
เปลี่ยนแปรไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า
ทฤษฎีเกี่ยวกับนักกีฬาสำคัญมาก
เหมือนนักกีฬาจะลงลงเล่นต้องวอร์มต้องซ้อมซ้อมให้ดี

เชื่อว่าถ้าพี่ต้อมอยู่ที่ฝรั่งเศสก็คงร้องเพลงบ่อยแน่นอน
เพราะว่าเสียงยังนุ่มยังเพราะอยู่เลยพี่

ฝึกบ่อยแล้วเดี๋ยวมันจะดีเอง

ก็ให้หายคิดถึงกันนิดหน่อยนะจ๊ะ